คุณผู้ชมเอาไปดูซินะคะโครงการดีๆคนหล่อขอทำดี
ปีนี้ปีสิบสองแล้วนะคะยังจำได้ไหมนี่คอเต่าปาดเป๋มานี่เลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
แล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะเขาพาหนุ่มในวงการมาทั้งหมดสิบเก้าคนด้วยกัน
แต่ว่าเฉพาะค่ายฝั่งนาดาวนะก็มีถึงเจ็ดหนุ่มแล้วนะคะ
ซึ่งขนมาล้นเฟรมเลยแหละแต่ว่างานนี้ใครจะมีความฮา
ใครจะมีความซ่าความสนแล้วใครจะเป็นน้องใหม่ค่ะ
ไปฟังต่อธนภพเจมส์ธีรดลกับตันชลธรนำทีมมาเมาส์มอยกันเลยจ้า

แต่ว่ามันคือเป็นปลูกป่าอีกแบบหนึ่งที่เราที่เราจะเป็น

แล้วก็ยิงยิงด้วยหนังไอ้หนังสติ๊ก อะครับยิงออกไปหนังสติ๊ก
เพื่อให้มันเหมือนว่าเราเราได้ปลูกป่าในแบบที่ที่มันกระจายมากขึ้น

ส่วนทีมพวกเราสามคนนะก็จะเน้นความอนุรักษ์มากขึ้น
ฝากติดตามด้วยนะครับผมกับกิจกรรมคนหล่อขอทำดีปีที่ สิบสอง นะครับผม

มีสิบเก้าคนก็แบ่งๆกันไปเนาะไปทำความดีนะคะ
โดยงานนี้ค่ะหนุ่มต่อต้องมาตอบคำถาม
แต่ว่าขอชิ่งไม่ตอบข่าวลือสื่อนะคะ
คือเขามีข่าวเมาส์กันให้แซ่ดว่าเออเนี่ยเลิกกับน้องมีน

แล้วก็ไปกิ๊กกักกับสาวบันเทิงวิกหนึ่งช่องหนึ่ง

ช่องเราเนี่ยน่าจะเป็นแม่น้องต่อกันแล้ว

จะเป็นเพราะว่าน้องรีบไปงานอื่นหรือเปล่านะ
หรือว่ามีข่าวมีมูลกันแน่นะคะ
รอไปฟังคำตอบชัวร์อีกครั้งแล้วกันจากปากเจ้าตัวนะคะ

เพราะว่ามันมีข่าวลือมาเฉย

เพราะว่าน้องเขาเองก็ฝ่าฟันระยะเวลา

แม้ว่าตอนแรกเนี่ยเป็นธรรมดากันทั้งคู่ใช่ไหม
พอคนหนึ่งดังแบบเปรี้ยงปร่างมากก็ยังไม่ทิ้งกันนะ
ใช่แล้วเออนะคะเขาก็จะมีการชื่นชมเนาะนะคะ